คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ
โอ้โหชาวบ้านนี่อยู่ไม่ติดบ้านกันสักคนเลยนะ
คือมีเด็กหายน้องอิ๊กคิววัยห้าขวบอะค่ะ
น้องหายออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้า

แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งชาวบ้านบอกโอ้ยช่วยกันตามหาหลานหน่อย

คือตามกันทั้งวันเมื่อวานนี้อะ

คือน้องหายตัวออกจากบ้านในพื้นที่บ้านโศกหินขาว
เช้าเมื่อวานนี้ พอตาไม่เจอหลานปุ๊บนี่รีบไปแจ้งความสพแวงน้อยเลย

เมื่อเช้าอะค่ะกู้ภัยงมเจอนะคะ
มน้ำอยู่ในสระน้ำที่นาชาวบ้าน
ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่คาดไม่ถึงจริงว่าน้องจะมาเล่นน้ำตรงนี้

แล้วเบาะน้ำตรงนี้มันอยู่ห่างจากบ้านน้องแปดสิบเมตรนะคะ
จุดที่น้องลงไปเล่นน้ำเนี่ยมันไม่ได้ลึกมากอะค่ะ
มันหนึ่งเมตรแต่สำหรับเด็กห้าขวบมันก็คือลึกแหละ
และที่สำคัญคือน้องว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
เบื้องต้นคิดว่าน้องน่าจะตามหมา ลงมาเล่นน้ำแล้วก็เลยจมน้ำนะคะ
วันนี้ครอบครัวก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ก่อนจะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่เบาะน้ำจุดเกิดเหตุเป็นเบาะน้ำที่ใช้ทำการเกษตรของชาวบ้าน
บ่อน้ำนี้เนี่ยกว้างสิบห้าเมตรยาวแปดสิบเมตรลึกหนึ่งเมตรค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ย เห็นที่เราวงมุมซ้ายไว้ไหมคะวงกลมเนี่ย
มันเป็นเหมือนรอย เป็นรอยเท้าน้องอะค่ะอยู่ริมบ่อก่อนที่น้องจะไปจมอยู่ในบ่อ
คุยกับเจ้าของบ่อน้ำนะคะเธอก็เล่าบอกว่าปกติบ่อน้ำนี้ขุดไว้ทำการเกษตรเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ไม่เคยมีเด็กน้อยมาเล่นน้ำที่นี่เลย
นี่ตรงนี้คือรอยเท้าน้องนะคะที่เขาเจอ

เขาบอกส่วนใหญ่จะมีแต่เด็กโตมาตกปลากัน
คือเคสน้องอิ๊กคิวเป็นเคสแรกเลย
ที่จมน้ำเสียชีวิตในบ่อน้ำในพื้นที่อะค่ะ ขุดไว้
ทีมข่าวเราก็ไปที่บ้านของน้องอีคิวนะคะ
ก็กำลังง่วนจัดงานเตรียมงานศพกันอยู่อะค่ะ ที่หน้าโรงศพของน้องเนี่ยก็มีของเล่นเด็กเต็มเลยนะ
เป็นของเล่นที่น้องชอบนะคะ แล้วก็มีเจ้ามี่ เจ้ามี่เป็นหมาคู่ใจของน้องเลยอะ
นี่แหละค่ะเจ้ามี่ครับมันก็มันคงหาน้องไม่เจอพี่อุ๋ยอืม
มันก็วิ่งวนเวียนอยู่แถวโรงศพน้องตลอดเลยนะคะ
คุยกับคุณตาน้องอีคคิวค่ะคุณตาแกอายุหกสิบสองปีแล้วนะ
คุณตาแกเล่าบอกว่าคือก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ก็เห็นหลานวิ่งเล่นอยู่กับเจ้ามี่ที่ถนนหน้าบ้าน
ตาบอกโอ๊ยอีคิวไปเล่นในบ้านไปลูกไป
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวรถผ่านไปผ่านมาจะไปชนหลานเข้า
ก็เห็นว่าหลานกับเจ้ามี่เข้าไปในบ้าน

ไม่มีเสียงตอบรับเลยเงียบทั้งคนทั้งหมา
พอตาแกเดินเข้าไปดูในบ้านเอ้าไปไหนกันหมดล่ะ

ตะโกนหาก่อนแล้วเดินตามหาบริเวณรอบบ้านก็แล้ว
ไม่เจอเลยเท่านั้นแหละตาวิ่งไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะ

หากันทั้งในหมู่บ้านแล้วก็บ่อน้ำใกล้เคียงนะคะ
ไม่เจอเลยก็โทรประสานกู้ภัยเลยนะคะ
รวมถึงมีชาวบ้านเขาบอกว่าเหมือนจะเห็นน้องอยู่แถวบ่อน้ำ
คือตาใจไม่ดีแล้วประสานกู้ภัยบอกลองงมเลย
งมบ่อแรกเป็นบ่อที่อยู่ใกล้บ้านหน่อยใกล้ประมาณสักสามสิบเมตร
จนกระทั่งเนี่ยค่ะเลยมาที่บ่อที่สองเนี่ยที่ว่าอยู่ห่างจากบ้านแปดสิบเมตร ก็เจอนะคะ ที่แรกเขาสิยังอยู่ผมก็สอดแนมเมืองอยู่เห็นเสีย
แดงๆเขาใส่สูทแดงสูทแม่นเขานั่นน่ะ สอดแนมบางอยู่พอผาดน้อยเดี๋ยวพอท่านพอสิบนาทีดอก ผมก็เดี๋ยวผมไม่เห็นผมเลย แล่นไปรัดตั้งพุ่นเนี่ยแต่ว่าผัดเห็นห้อยออกไปอีหลี ก็คือว่าเขาจี ลงสาหน่อยนี้ตามมาตลอดเลย
เกิดจากหมาแต่หมาพาไปเขาเรียนไปเป็นห้อยอยู่เขาเรียน เออเนี่ยลงไปใต้สายน้อย
คือฝันว่ามีคนมาเอาเงินกับตาไปหลายหมื่น

ใครฟังนะคะก็ตามความเชื่อเธอเธอมองว่า
มันเหมือนเป็นลางเงินหรือของมีค่านั้นน่ะ
อาจจะหมายถึงลูกเธอ ที่ออกไปจากอกตาอะไรแบบนี้นะคะ อืม
ติดตามข่าวตลอดจนถึงบ้าน
แล้วก็ออกเดินหาตามหาตอนกลางคืน
จนถึงสี่ทุ่มไม่เจอ
สี่ทุ่มห้าทุ่มก็เข้าบ้าน มาอาบน้ำ
ตอนเช้าตื่นมาก็เลยออกไปเดินหากับย่ากับยาย

อยู่ริมอย่างเงี้ย แล้ววินาทีเราเห็นตอนนั้นรู้สึกยังไง คือใจสลายหนูไม่กล้ามองหน้าลูกเลย หนูยืนอยู่ไกล
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็น
หมาพาไปเล่นหรือว่าจะฝันไม่ดี
ทั้งแม่ทั้งตาและญาติญาติก็ฝากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
เขาบอกว่าคนไหนมีเด็กเล็กบ้านไหนมีเด็กเล็กจะลูกหรือจะหลานเนี่ย

คือเมื่อกี้ตาก็พูดเองว่ามันมันนิดเดียวจริงนะ
เพราะมองอยู่ตลอดมันไม่ถึงสิบนาทีเลย
แต่สำหรับเด็กอะค่ะเวลาแค่แป๊บเดียวอะ

เป็นวัยกำลังเล่นสนุกสนานเขาไม่รู้ว่าอันไหนที่มันอันตรายหรือไม่อันตรายค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากฝากให้เป็นอุทาหรณ์ไว้ว่า
เด็กเล็กเนี่ยคลาดสายตาไม่ได้เลยจริงๆนะคะ

น้องจะชาพนักกิจ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะ